คุณผู้ชมคะมาถึงประโยคฮิตกันหน่อยช่วงนี้หลายคนเล่นกันใน
งานไม่ใหญ่แน่ ไอ้ที่พูดแบบนี้นึกถึงใครเวลาถ้าพูดเรื่อง
เพราะแต่ละชุดที่วีใส่มานั้นนะคะร้องเลยว่าโอ้โห
ล่าสุดค่ะชุดที่น้องพีพีเขาใส่ขึ้นร้องเพลงคือคุณผู้ชมดู

ความแฟชั่นเต็มสิบความเซ็กซี่เต็ม
มัวแต่ดูหุ่นน้องนะแล้วก็ความขาวผิวเผลดีหมดเลย
แล้วคือคนที่ควรจะถามพีพีว่างานไม่ใหญ่แน่นาวิมากที่สุด
ถ้าเธอไปออกงานกับพีพีเธอต้องถามพีพีก่อนนะถ้าน้องพีพีจะมาเบอร์นี้
เดี๋ยวดูคุณบิลกิ้นของเราจะซอฟต์ไปเลยนะคะ
แต่ด้วยความว่าคุณค่ะชุดนี้มันไวรัลเนาะ
คนแชร์เยอะมากแล้วก็แน่นอนว่ามาอีกแล้ว
ช่างตัดเจ้าเก่าเจ้าเดิมไม่รู้แบรนด์อะไรแหละ
ถีบจากไวเหลือเกินนะครบเร็วที่สุดเลยค่ะ
เจอพีพีบิลกิ้นเมื่อวานนี้ถามถึงกระแสนี้หน่อย
สรุปนี้ยังไงวิงานไม่ใหญ่แน่นะวิ
มันเป็นงานเบาๆแบบมีแต่คนกันเอง
คือชุดนั้นมีมาตั้งสักพักแล้วครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าเราเราหาโอกาสใส่อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ

หรือว่าธีมมันมาแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางเราก็

แล้วมาต่อกันเลยคุณขามาต่อที่หนุ่มหล่ออีกคนนึงดีกว่า

ความกระตันอยู่อีกด้วยนะกับความน่ารักล่าสุด
ทำงานเก็บเงินให้คุณแม่ล่าสุดเขาซื้อทอง

โอ้โห แล้วคือเซอร์ไพรส์เส้นใหญ่มาก
เอาไปซ่อนตรงไหนรู้ไหมกลัวแม่ไม่เซอร์ไพรส์
เอาไปซ่อนในรองเท้าเออจะเป็นยังไง
คุณแม่ยิ้มไม่หุบแน่ค่ะงานนี้ไปดูกันค่ะ
เขาก็พูดออกมาวันหนึ่งว่าอยากได้กำไรข้อมือ

แล้วก็แบบอะไรคือฟาโลวะ

พ่อต้องแบบอะไรอะอะไรอย่างนี้
ที่แม่ต้องการจากลูกมันไม่ใช่เงินทองอะไรหรอก

เราก็ให้อย่างเงี้ผมก็หวังว่าการกระทำนี้

สักทีเขินๆอายๆให้ได้เริ่มทำอะไร
โอ้โหเป็นเด็กรุ่นใหม่
ที่แบบว่าคิดดีมากนะคุณผู้ชมนะ

แม่คุณเป็นเหมือนดิฉันเลยทุกวันนี้รอเลี้ยงลูกให้รีบโต
จะได้หางานหาเงินมาให้แม่ใช้
ล่าสุดแม่ โทรหาวันที่สิบหก สามทุ่ม ยาวไกลมาก

อันนี้เราช่วงหัวอกลูกเนอะ
คำถามแรกถูกลอตเตอรี่จริงเหรอ